เอามาดูเหตุคนยิงกันหน่อยนะคะที่มุกดาหารค่ะ
หนุ่มวัยยี่สิบเก้าปีนะคะยิงคู่อริเสียชีวิตกลางทุ่งนา
หลังจากนั้นวิ่งจากเถียงนาของตัวเองไปหลบหนีอยู่ที่ภูเขาหลังทุ่งนา
ตำรวจปิดพื้นที่และไปจับกลุ่มตัวได้นะคะเอาตัวมาทำแผนทันทีค่ะ
เขาบอกว่าก็ต้องยิงอะเพราะว่าคนตายเนี่ยมาล้อเลียนเขา
ตำรวจชุดสืบสวนสพบ้านค้อค่ะควบคุมตัวผู้ก่อเหตุ
ชื่อว่านายวรศักดิ์คนตรงนะคะชื่อว่าชื่อเล่นเขาชื่อนายอบนะ
อายุยี่สิบเก้าปีค่ะ เอาตัวมาทำแผนหลังจากใช้ปืนแก๊ปยาว
ยิงนายนัทพงศ์คนกล้าอายุยี่สิบห้าปีสองทุ่มสามสิบธันวาคมที่ผ่านมา
จุดที่เขายิงคือป่าไผ่กลางทุ่งนาค่ะ
จุดเกิดเหตุที่มันอยู่ใกล้กับกระท่อมของผู้ต้องหาด้วยนะ
ก็ควบคุมตัวไปชี้บริเวณริมรั้วใต้ต้นไผ่
ซึ่งเป็นจุดที่ผู้ตาย ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดก่อน
ตอนนั้นกำลังก่อไฟทำกับข้าวอยู่ใต้ถุนกระท่อม
พอเดินออกมาค่ะผู้ตายผู้จาท้าทายแล้วก็ล้อเลียนชื่อของเขา

ตัวเองสังเกตเห็นว่าน่าจะเมามาก็เลยไม่อยากยุ่งนะตอนแรกไม่อยากยุ่ง
ไปกลับบ้านไปแต่ผู้ตายมีอายุน้อยกว่านะคะ
และแถมไม่ยอมด้วยยังล้อเลียนอยู่แบบนั้นแหละ
ทำท่าล้อเลียนอยู่ตลอดเขาโมโหค่ะ
เข้าไปหยิบปืนแก๊ปที่วางอยู่บนแคร่และกระสุนมันพร้อมด้วย
ที่กระสุนมันพร้อมเนี่ยเขาบอกว่าไม่ได้จะเอาไปยิงคนนะ
จะเอาไปยิงหนูนา ลากออกไปค่ะไปยิงในเท่ล้มลงกองกับพื้นเลย
ด้วยความตกใจนะคะหลบหนีไปอยู่บนภูเขา
และตำรวจก็ไปตามจับกลุ่มตัวได้ค่ะ
เถียงอะไรกันไหมหรือด่าอะไรกันไหม

ผมบอกให้ขอโทษผมอะ อ๋อ มึงร้องทำไมแล้วเบิ้ลรถทำไมอะ
พอตำรวจถามว่าเคยทะเลาะกันมาก่อนไหมเนี่ย
เขาบอกว่าไม่เคยเป็นคนรู้จักเฉยนะ
วันก่อเหตุเนี่ยโมโหมาก
เพราะยังไม่ได้กินข้าวเลย
ตอนนั้นกำลังจะทำกับข้าวอยู่ใต้ถุนกระท่อม
แล้วมากวนแบบนี้อีกก็เลยบันดาลโทสะนะคะ ไปถามนางหอมคนกล้าแม่ของผู้ตายบอกว่าวันเกิดเหตุที่บ้าน
เปลือกลูกชายก็เลยชวนเพื่อนมาช่วยงาน
ช่วยงานเสร็จเรียบร้อยมีการดื่มสุรากัน
แม่สังเกตว่าไม่น่าจะถึงขั้นเมาจนหมดสติ
ก่อนเกิดเหตุลูกชายบอกว่าเดี๋ยวจะไปส่งเพื่อนที่หมู่บ้านข้าง
แต่หลังจากนั้นหายไปทั้งคืนเลย
และมีชาวบ้านมาบอกว่าลูกชายตายอยู่กลางทุ่งนา
ตอนแรกคิดว่ารถล้มค่ะแต่พอตรวจสอบสภาพศพเอาถูกยิงกระสุนเข้าที่ขมับด้านซ้ายตัวเองในฐานะเป็นแม่อยากให้ผู้ก่อเหตุได้รับโทษสูงสุดก็คือประหาร
ชีวิตไปเลยนะคะ หลังควบคุมตัวทำแผนตำรวจนำตัวผู้ก่อเหตุ
กลับไปสอบสวนเพิ่มเติมที่โรงพัก
พร้อมตั้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาค่ะ